นี่แหละค่ะร้องไห้เพราะว่าวันนี้เป็นวันดีวันเกิดของพิธีกรสาวสุดแซ่บ
จ๊ะนงพนีจากเศรษฐีป้ายแดง
อายุครบสามสิบเอ็ดปีแล้วนะคะน้องจ๊ะน้องจ๋าของเรานี่นะคะ
ตอนเช้าทำบุญตักบาทแบบเรียบง่ายค่ะแล้วก็โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
แคปชั่นบอกว่าปีนี้จ้าไม่ขออะไรมากเลย
ขอแค่มีสติในการใช้ชีวิตในการทำงาน
และการก้าวผ่านทุกปัญหาที่จะเจอไปให้ได้
ขอบคุณมิตรภาพดีโอกาสจากผู้ใหญ่งานใหม่ที่จะเข้ามาค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดด้วยขอบคุณทุกเรื่องราวที่ผ่านมามากนะ
โตขึ้นอีกปีแล้วต้องแกร่งกว่าเดิมจะเขาว่างั้นนะคุณผู้ชม
แล้วเชื่อเลยนะว่าจ๊ะเนี่ยจะต้องแกร่งแน่เพราะว่าเธอคือสาวสู้ชีวิต
แม้ว่าชีวิตจะสู้กลับเธอก็ตามฉันยอมจ้าโอ้ฉันใส่
รอบแล้วนะรวมไปถึงอีกหนึ่งความน่ารักจากพี่สาวที่ตอนนี้กลายมาเป็นคู่ซีพี่แอนทองผสม
เขาไปสนิทกันตอนไหนนี่อยาก เขาเล่นหนังด้วยกันไง
นี่แหละค่ะอย่างที่พี่แจ๊คบอกเลยเขาถ่ายละครด้วยกันถ่ายอะไรด้วยกันอยู่
อยากให้ไปดูความน่ารักของพี่แอนเขาเตรียมสิ่งนี้เพื่อเตอร์ไพรส์วันเกิดน้องรักด้วย

อุ้ยแม่ ออว่าแล้ว
ไม่ร้องเพลงนะเดี๋ยวเออกระเลิกไม่ร้องเพลงนะเดี๋ยวเออกระเลิก

เดี๋ยวมันเออกระเริก เค้กไม่ต้องงานนี้จัดไปขนมครกคุณผู้ชมจ๋า
ส่วนอย่างที่บอกไปว่าพี่แอนเขาไม่ขอร้องเพลงเพราะอะไรรู้ไหม
กลัวเออกระเริกจริงแล้วที่ฉันรู้ว่าเพราะอะไร
ไม่ได้กลัวเออกระเลิกหรอกกลัวจะร้องเพราะสู้น้องไม่ได้
ถ้าคนร้องเพราะจริงนี่แจ๊กกะลีนเนี่ยตัดภาพมาเลยกล้องซู
พูดเรื่องข่าววันเกิด ข่าววันเกิดเนี่ยแจ๊กกะลีน ให้ขนาดนี้ ไม่ฉันก็ติ
ติ๊กต๊อกของคุณอิงฟ้าอยู่เลย
ที่เขาแนะนำตัวกรุงเทพมหานครแล้วเขาแบบมีลูกเอื้อนอะเนาะฮ่าฮือฮ่าฮืออะ
เดอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้